หึงโหดรัวยิงเสียรถลากคุณลั่นเมียใครใครก็รัก
กระหน่ำยิงไปแปดนัดปลิดชีพมารหัวใจ
คุณผู้ชมฮะถือว่าเป็นคดีใหญ่นะฮะในพื้นที่ของสนร่มเกล้านะครับ
ทำให้ตำรวจสนร่มกล้าวเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
เพราะว่ามีผู้ถูกยิงเสียชีวิตในซอยสมบูรณทรัพย์สาม
แขวงคลองสามประเวทเขตลาดกระบังกรุงเทพนะครับ
นี่เป็นสภาพของผู้ที่ถูกยิงนะครับ
เป็นลานจอดรถหัวลากรถเทลเลอร์ให้เช่าพื้นที่จอดรถ
ไม่มีชื่อไม่มีเลขที่นะฮะที่หน้าบริเวณแคมป์พักคนงานเนี่ย
พบร่างของนายชาตรีกลั่นกลึงอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นเท่าแก่เจ้าของที่ดินให้เช่า
สภาพนอนจมกองเลือดมีบาดแผลถูกยิง
ด้วยอาวุธปืนไม่ทราบขนาดเข้าที่ลำตัวหกนัด
แขนซ้ายอีกสองนัดรวมแปดนัด
ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงยังหายใจรวยรินอยู่
โดยเจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือแต่ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้
และเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ตรวจสอบในตัวพบแหวนสร้อยคอทองคำ
ทะเบียน สี่กไก่คค สองห้าเจ็ด กรุงเทพมหานคร

ใช่ค่ะเพราะว่าตัวผู้ตายเองเนี่ยนายชาตรีเนี่ย

สำหรับรับจ้างขนส่งตู้คอนเทนเนอร์
แล้วก็มีพื้นที่นะให้เช่าจอดรถหัวลาก
อันนี้เท่าแก่ที่เป็นเจ้าของอะนะคะ
ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยก็คือคนที่มาเช่าที่จอดรถ
นายบุญมาอายุสี่สิบห้าปี
อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ในพื้นที่ลานจอดนั่นแหละครับ
แต่หลังเริ่มมีเรื่องบาดหมางกันไง
เขาก็ตกลงกันก็เจรจากันกับภรรยาว่าจะเลิกรากันละ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำให้ตัวของผู้ก่อเหตุทนไม่ไหว

ทำไมอะทำไมเมียเขาต้องทำเหมือนกับดูแล
ใช่คือจะเลิกกับเราแต่ไปเอาใจเขาซะงั้น

ตัวเมียเนี่ยเมียก็จะเอายำวุ้นเส้นไปให้

พอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยตัวของนายบุญมาไม่พอใจสิไปตามเมียกลับมา
แล้วตอนที่ตามเมียกลับมาเนี่ยนะโอ้ยจู่ๆนายบุญมาไป จ่อยิงนายชาตรีเสียคนนี้เนี่ยครับ
จนเสียชีวิตเลยนะคะและสิ่งที่เขาประกาศเลยนะเขาบอกเลยเมียใครใครก็รัก
หลังจากที่ยิงเสียแล้วเนี่ยเขาก็หลบหนีไปค่ะ โอ้ยตอนนี้ตำรวจต้องเร่งตามจับกุมตัวนะ ครับ
ใช่นะครับคุณผู้ชมฮะมีความคืบหน้าในคดีนะครับซึ่งทางผู้กำกับการสนร่มเกล้านะฮะ
เปิดเผยว่าช่วงกลางดึกนายบุญมาผู้ก่อเหตุได้เดินทางเข้ามอบตัว
ผู้ต้องหารับสาภาพบอกว่าปืนกระบอกดังกล่าวมีเพื่อนเอามาจำนำ
จากการสอบสวนนะฮะก็ให้การบอกว่าสาเหตุมาจากเรื่องความหึงหวง
ผมเนี่ยหึงเมียมากหวงเมียมากนะครับโดยเริ่มมีปัญหาเรื่อยมาตั้งแต่ประมาณ สี่ถึงห้า ปีที่แล้ว
กระทั่งวันเกิดเหตุเมื่อวานนี้ขณะที่เมียกำลังทำยำวุ้นเส้น
แล้วจะเอาออกไปเสิร์ฟให้กับนายชาตรีเสียเจ้าของรถลากอะไรต่างเสียเจ้าของพื้นที่เนี่ยนะฮะ
ทีนี้ปรากฏว่าผมเนี่ยก็เรียกภรรยากลับเข้าบ้านสามครั้งสามคราแต่ภรรยาไม่ยอมกลับ
ผมก็เลยตัดสินใจเดินไปหยิบปืนฮะกระหน่ำยิงนายชาตรีจากนั้นก็หลบหนีนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพแล้วก็นำตัวส่งสารอาญามีนบุรีต่อไปนะฮะ
มีรายงานข่าวระบุว่าจากการตรวจสอบอาวุธปืนของผู้ก่อเหตุ
เพราะว่ามีใบปสี่ระบุชื่อเป็นดาบตำรวจนายหนึ่งในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ
ซึ่งหลังจากนี้จะมีการออกหมายเรียกมาให้ข้อมูลต่อไปด้วยนะครับ
นี่เป็นคดีใหญ่ในพื้นที่ของสนร่มเกล้านะฮะ ค่ะ